สิบ ครั้งที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินเยือนเนี่ย
ก็ทำให้จังหวัดกาญจนบุรีนั้นเจริญพัฒนา
แล้วก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ
ครั้งสุดท้ายที่ไปคือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ครับ
จนถึงวันนี้ก็หลายสิบปีแล้วแต่เชื่อว่าประสบกนิกรชาวไทย
ก็ยังคงรำลึกนึกถึงพระองค์อยู่ไม่เสื่อมคลายนะคะ
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เรานำเสนอกันไปแล้วว่า
ทางมูลนิธิไทยรัฐนะคะเตรียมลงพื้นที่
ที่จะก่อสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพิ่ม
ก็คือโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยสาม
นั่นก็คือในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะในวันนี้ค่ะ
มูลนิธิไทยรัฐนะคะร่วมกับสำนักงานพื้นที่
การศึกษาเขตหนึ่งจังหวัดราชบุรีค่ะลงพื้นที่ดูความพร้อม
เตรียมสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยสี่
บ้านทุ่งกระถิ่นในอำเภอจอมบึงค่ะคณะกรรมการมูลนิธิไทยรัฐนะคะ
ลงพื้นที่โรงเรียนบ้านทุ่งกระถิ่นตำบลด่านทัพตะโกอำเภอจอมบึง
จังหวัดราชบุรีเพื่อดูความพร้อมในการเข้าร่วมโครงการ
โรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพื่อชุมชนในชนบท ภายใต้ชื่อโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยสี่
บ้านทุ่งกระถิน และนับเป็นโรงเรียนแห่งที่สามในจำนวนสิบโรงค่ะ
ที่จะทยอยดำเนินการก่อสร้างให้แล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการฉลองครบ หนึ่งร้อย ปีชาตการนายกัมพลวัชรพล
ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะโดยใช้งบประมาณไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้านบาทค่ะ
ซึ่งทางมูลนิธิไทยรัฐนะคะจะทำหน้าที่อุปการะโรงเรียนทั้งสิบโรง
ให้มีคุณภาพและมาตรฐานต่อไปค่ะ ซึ่งจะเป็นการพัฒนาทั้งอาคารสถานที่
การพัฒนาบุคลากรเพื่อที่จะรองรับกับโครงการนี้รวมทั้ง แผนพัฒนาโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ฉบับที่สี่ซึ่งเราได้ทำร่วมกันระหว่างทางมูลนิธิไทยรัฐกับทางสำนักงานคณะกรรมการ
การศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับว่าว่าแผนพัฒนาเนี่ย
มันก็จะต้องช่วยกันขับเคลื่อนให้จงได้
เพื่อให้โรงเรียนไทยรัฐวิทยาที่นี่
เป็นโรงเรียนที่ทันสมัยเป็นโรงเรียนที่ดี
เป็นโรงเรียนซึ่งให้โอกาส

เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่ง
ซึ่งร่วมลงพื้นที่ในครั้งนี้ด้วยบอกว่า
นับเป็นโชคดีของเด็กค่ะที่จะได้โรงเรียน
ที่จะได้เรียนในโรงเรียนที่มีคุณภาพ
และมีความเสมอภาคทางด้านการศึกษาค่ะ
ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้นะคะจะเป็นโรงเรียนไทยรัฐ
แห่งที่สามในสิบโรงเรียนที่มีแผนก่อสร้าง
ให้แล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั่นเอง

รวมแล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็จะมีโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ โรงเรียนถูกไหม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด

คือเพิ่มอีกสิบก็จะเป็นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดโรงเรียนนะครับคุณผู้ชมครับ